ข่าวนี้เราเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะมีผู้สูงอายุท่านหนึ่งค่ะเป็นคุณยาย
คือบ้านคุณยายอยู่ใกล้กับคือลักษณะเป็นทะเล แล้วก็มีชายเลนคุณผู้ชม
แล้วทะเลเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์กัดก่อนถูกไหมฮะทั้งเหล็กทั้งไม้ต่าง
ปรากฏว่าบ้านคุณยายผูกพังมาแล้วค่ะคุณยายเดินร่วงลงไปนะคะ
เนี่ยกลายเป็นว่าบาดเจ็บอะค่ะเจ้าหน้าที่เอ่ยชาวบ้านแถวนั้นเอ่ยต้องมาช่วยกันเห็นไหมฮะ
แล้วบ้านหลังนี้เนี่ยตามรายงานข่าวคือคุณยายอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นชาวบ้านบอกว่า
ลูกหลานคุณยายมารับคุณยายไปอยู่หน่อยได้ไหมครั้งนี้เคราะห์ดีที่มีคนเห็นคุณเห็นไหมคะ
มีคนมาเจอมีคนมาเห็นแต่ใช่ว่าครั้งหน้าจะโชคดีอีกนะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเวลาน้ำขึ้นหรือถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาพบเห็น
ไม่ได้แช่งคุณยายนะคะมันอาจจะไม่โชคดีแบบนี้
ก็ได้อันนี้ชาวบ้านบอกนะเห็นไหมคะต้องช่วยกันช้อนตัวคุณยาย

จากว่าคุณยายก็อายุเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ต้องค่อยก็กลัวว่าเดี๋ยวกระดูกหลังของคุณยายอาจจะมีปัญหาได้ค่ะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะพลัดตกลงไป
บ้านของคุณยายเนี่ยคุณเห็นไหมสร้างอยู่ริมทะเลอยู่ที่ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่ต้องลุยกันลงไปแล้วค่ะลุยโครนลงไปนะคะเอาขึ้นมาได้แบบนี้
แล้วก็ลำเลียงขึ้นมาบนสะพานทางเดินแล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันเอาน้ำมาล้างตัวให้กับคุณยาย
เพราะว่าตัวคุณยายเนี่ยเห็นไหมเปลือเปื้อนไปด้วยโครนนะคะ
แล้วสุดท้ายต้องรีบนำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าคุณยายอาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
มีอาชีพเก็บขวดพลาสติกขายปกติแก เอ้าแกเคยตกตรงนี้เป็นประจำ
แกเคยตกลักษณะนี้เป็นประจำเพราะพื้นไม้ในบ้านเริ่มผูกพังหลายแผ่นแล้วนะคะ
ทีนี้เพื่อนบ้านก็เลยอยากวอนขอให้ลูกหลานของคุณยายมารับแกไปดูแลหน่อย
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้แกอยู่ตามลำพังอย่างที่บอกไปค่ะ
สักวันหนึ่งอาจจะไม่เคราะห์ดีแบบนี้ก็ได้
ดูจากบ้านนี่ผมว่าไม้หลายแผ่นมันผูกหมดแล้ว เนี่ยเสาก็ผูกแล้วอยู่ไม่ได้แล้วนะ
อยู่ข้างทะเลแบบนี้ทะเลลมทะเลเอ่ยคุณนึกออกไหมครับ
เกลือต่างมันมาเกาะอยู่ที่ไม้นะคะ
ของมันก็กัดกร่อนมันเวลามันผ่านไปผ่านไปมันก็เลยทำให้ผูกมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
เพราะฉะนั้นสองอย่างลูกหลานรับคุณยายไปดูแล
หรือใครก็ได้มาซ่อมแซมบ้านให้คุณยายให้แบบให้มันแข็งแรงกว่านี้ค่ะ